คุณผู้ชมคะคุณกันจอมพลังไปช่วยเหลือชาวบ้านเคหะอเงินแถวแถวสายไหมค่ะ
ถูกตัดน้ำตัดไฟแล้วก็อยู่กันมาอย่างนี้สักพักใหญ่แล้วนะคะ
แล้วคุณผู้ชมลองนึกดูอากาศร้อน

แต่ปัญหาก็คือบ้านไหนที่มีเด็กเล็กมีผู้ป่วยติดเตียงนี่ลำบากมากจริงนะคะ

แต่ก็มีแอร์มีอะไรอยู่แต่มันเปิดไม่ได้เลย

เขามาปิดประมาณ ประมาณสี่โมงเย็น สี่
โมงเย็น แล้วเขาปิดเขาบอกเราป่ะ?
เขาไม่ได้บอกว่าหนูอยู่ต่างจังหวัด อ๋อ

เราล็อกไม่ได้เขาล็อกน้ำล็อกไฟ
เขาไม่มาคุยกับเราก่อนเลยเหรอเขาล็อกเขาก็ล็อกอย่างนี้เลยเหรอ

คุณผู้ชมคะเมื่อคืนค่ะกลางดึกเลยนะคะ
คุณกันจอมพลังลงพื้นที่ไปที่เคหาอเงินย่านสายไหม
เพราะว่าได้รับการร้องเรียนว่าชาวบ้านที่นี่ถูกตัดน้ำตัดไฟหลายห้องเลยนะคะ
จากการลงพื้นที่สำรวจก็พบว่าเคหะตรงนี้เนี่ย

ทีมงานของคุณกันจอมพลังต้องเอาไฟฉายไปเดินส่องดู
มิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟถูกล็อกค่ะ
ชาวบ้านก็มานอนกันอยู่ข้างนอก อากาศมันร้อน นอนกันไม่ ไหวสี่โมงเย็นแล้วเขาปิดเขาบอกเราปะ
วันนี้ทีมข่าวเลยลงพื้นที่ไปตามเรื่องให้ต่อด้วยนะคะ
เคหาอเงินเนี่ยค่ะไปคุยกับคนที่พักอาศัยอยู่ที่นี่
เขาก็เล่าให้ฟังว่าคือเมื่อวานนี้การเคหะดำเนินการตัดน้ำตัดไฟ
ก็เลยร้องเรียนไปเพจสายใหม่ต้องรอดให้เข้ามาช่วยเหลือ
ก็เลยมีการปล่อยน้ำปล่อยไฟมาให้ชั่วคราว
ทุกครอบครัวเขาเดือดร้อนมากบางครอบครัวมีเด็กเล็ก
ครอบครัวมีผู้ป่วยติดเตียง
สาเหตุก็คือ การเคหะเขามีปัญหาเรื่องการเงินกับนิติบุคคลรายเก่า ครับ
ทำให้ชาวบ้านถูกเรียกเก็บเงินย้อนหลังตั้งแต่ปี สองพัน
และทุกคนโดนเก็บเงินย้อนหลังไม่ต่ำกว่าสองหมื่น
มันเยอะมากนะคะบอกว่าสองหมื่นมันเยอะอะ
แต่ให้ผ่อนก็ได้นะผ่อนภายในสามเดือนมันก็เยอะอยู่ดีไง
มันก็เยอะอยู่ดีชาวบ้านเขาบอกเขาไม่มีเงิน
เลยกลายเป็นว่าเนี่ยต้องโดนตัดน้ำตัดไฟ
ทางเคหะก็มาตัดน้ำตัดไฟสำหรับคนที่ว่าติดค้าง
อันนี้พอตัดไฟแล้วมันเป็นช่วงเย็นช่วงกลางคืน
ซึ่งกลางคืนมันร้อนอยู่แล้วถูกไหมคะ
ก็ไม่มีคนที่จะมาเปิดให้เรา
เราก็เลยต้องไปอาศัยทางอะไรนะสายใหม่ต้องรอดนะคะ
ก็มาช่วยให้มาช่วยดูให้เราหน่อยเพราะว่ากลางคืนเราอยู่ไม่ได้เลย
ล่าสุดบ่ายวันนี้นะคะคุณกันจอมพลังพร้อมด้วยปลัดกระทรวงพม.
และรองผู้ว่าการเคหะแห่งชาติก็ลงพื้นที่ไปพูดคุยกับชาวบ้านที่อยู่ในชุมชนเคหะอเงินนะคะ
จากการสอบถามเรื่องราวเนี่ยก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาแบบนี้ค่ะ
คือสาเหตุมันเกิดจากบริษัทแห่งหนึ่งส่งนิติบุคคลมาดูแลเก็บค่าเช่าส่วนกลางเพื่อส่งให้การเคหะ ครับ
แต่หลายปีที่ผ่านมาบริษัทนี้ไม่ยอมจ่ายเงินให้กับการเคหะ อ้าว
ชาวบ้านก็เลยถูกตัดน้ำตัดไฟซึ่งไม่ใช่ความผิดของชาวบ้าน
เพราะชาวบ้านก็จ่ายให้กับนิติไปแล้วนี่นะนิติก็ต้องเอาไปจ่ายการเคหะสิ
ใช่ไงแต่ชาวบ้านบอกอ้าวชาวบ้านซวยเลย ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาจ่ายเงินมาตลอดจ่ายค่าน้ำค่าไฟมาตลอด อ้าว
แต่ทางนิติบุคคลไม่เอาเงินไปจ่ายการเคหะ การเคหะก็เลยเข้าใจผิด คิดว่าผู้เช่าไม่ยอมจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ครับ อื
เป็นซะแบบนี้ค่ะ ทีเนี้ยจากการเจรจาพูดคุยก็ได้ข้อสรุปว่าเบื้องต้นนะคะ ทางการเคหะแห่งชาติจะผ่อนปรนในการจ่ายชำระค่าเช่า
รวมถึงค่าน้ำค่าไฟของชาวบ้านแต่ขอให้ชาวบ้านจ่ายงวดนี้ไปก่อน งวดที่ค้างอยู่ก็ให้ผ่อน ส่วนคนที่จ่ายค่าน้ำค่าไฟทุกเดือน ไม่ต้องกังวลเอาใบเสร็จมาแสดง
การเคหะจะดำเนินการต่อจากนิติบุคคลแก้ปัญหาก่อนหน้านี้คือใครที่จ่ายไปแล้วจ่ายถูกต้องเนี่ยไม่เป็นไรแต่ถ้าใครค้างก็ ก็ค่อยๆทยอยจ่ายแต่เดือนล่าสุดขอให้จ่ายก่อน ครับ
ครับ ขอให้มีน้ำมีไฟกลับมาเร็วๆนะฮะเพราะอากาศมันร้อนจริงๆนะ ค่ะ